คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์นี้แชร์อยู่ในโลกโซเชียล
เป็นพาดหัวว่าสาวแชร์ประสบการณ์สยองเจ็บแสบเดินไม่ได้เกือบสองเดือน
ก่อนจะพบผ้าก๊อสในช่องคลอด
เป็นภาพและเรื่องราวออกแนวสยองนิดหน่อย
เพราะถ้าได้รับทราบข่าวนี้แล้วจะรู้สึก
โอ้โหไอ้ผ้าก๊อสตอนที่ไปทำคลอดผ่าตัดเนี่ยนะฮะ
แล้วก็หมอลืมไว้ในท้องเราเกือบสองเดือนเลยเหรอนะครับ

และพบว่ามีสิ่งผิดปกติในช่องคลอดของเธอ
จนทำให้ปวดแสบเจ็บที่แผลคลอดมาโดยตลอดนะครับ
และท้ายที่สุดก็พบว่าสิ่งที่เธอทำให้เธอนั้นเจ็บปวด
ก็คือผ้าก๊อสที่มันอยู่ในช่องคลอดของเธอ

ประสบการณ์โดยตรงที่โรงพยาบาลในจังหวัดภูเก็ต
ก๊อตที่ติดในช่องคลอดเพิ่งหลุดออกมาวันนี้
คดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ติดเชื้อหรือเป็นน้องอะไร
แสบเจ็บแผลเย็บจนเดินไม่ได้เป็นเวลาสองเดือนกว่า

แท็กขออภัยรูปภาพอาจไม่เหมาะสม
เพราะรูปภาพที่เธอโพสต์ไว้พร้อมกับข้อความที่เธอโพสต์
นั่นก็คือรูปภาพของก้อนอะไรก้อนหนึ่ง

แต่มันเป็นสีดำมันเหมือนเลือดเน่าแล้ว

เธอก็เล่าให้ฟังนะว่าเธอไปคลอดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน
โดยเลือกคลอดเองแทนการผ่าตัด
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต
ซึ่งระหว่างคลอดก็เป็นไปตามปกติทุกอย่างนะครับ
คลอดเสร็จคุณหมอก็ทำการเย็บแผลให้พักฟื้นสามวัน

จากนั้นเธอก็ไปตามที่หมอนัดตลอดนะครับ

เมื่อจับดูคลำดูมันพบเหมือนมีก้อนอะไรแปลกปลอมอยู่ข้างใน
ก็เลยเข้าห้องน้ำปรากฏว่าพยายามที่เบ่งออกมา
เบ่งแล้วมันหลุดออกมาเป็นก้อนดำนะคุณ
ลักษณะเป็นสีดำมีกลิ่นเหม็นมาก
เธอเก็บเป็นตัวอย่างไว้แล้วเธอก็รู้ว่านี่คือผ้าก๊อสนั่นเองนะครับ
รีบเดินทางไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลไม่ออกมารับผิดชอบเรื่องนี้เลยนะครับ

เจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ต
เดินทางมาพบเธอที่บ้านเพื่อเยี่ยมเยี่ยนให้กำลังใจ
ซึ่งเธอและครอบครัวรู้สึกขอบคุณเจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรม

แต่ก็ยังคาใจเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของหมอของโรงพยาบาลนะครับ
เรียกร้องความเสียหายนี่แหละค่ะ
แล้วก็ให้เขาเยียวยาร่างกายอะไรของเราให้ตรวจตลอด
กลัวมันติดเชื้ออะไรภายหลังอะค่ะ
แล้วคุณหมอหลังจากที่คุยกันแล้วคุณหมอติดต่อ
หรือว่าพูดคุยหรือทางโรงพยาบาลติดต่ออะไรมาบ้างไหมคะ?
หลังจากคุยรอบนั้นไม่ติดต่อมาค่ะ
พอหลังจากที่เมื่อวานวันที่ยี่สิบ
เราไปแจ้งความไว้ไปลงบันทึกประจำวัน

แล้วเราเอาแผ่นที่เราบันทึกประจำวันให้ทางโรงพยาบาลดู
หลังจากนั้นถึงจะติดต่อเรามาเรื่อยๆค่ะ
ถ้าไม่แจ้งความไว้คือเขาจะไม่ติดต่อมาเลย

ด้านของนายแพทย์จีรพันธ์เต้พันธ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต

พร้อมยอมรับข้อผิดพลาดในการให้บริการงานทางด้านสาธารณสุขนะครับ
ในฐานะแม่ข่ายที่ดูแลด้านสาธารณสุขที่จังหวัดภูเก็ต

ตอนนี้ได้เรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น
พร้อมทั้งส่งตัวแทนเยี่ยมผู้ป่วยและก็ญาติที่บ้านแล้วนะครับ
แล้วก็ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และดำเนินการเรื่องการมอบเงินชดเชยตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ต่อไปครับ
สำหรับมาตรการเพื่อป้องกันความผิดพลาดในอนาคต
สั่งการให้หน่วยบริการสาธารณสุขทุกแห่ง
ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นกรณีคลอดบุตร
ให้มีการตรวจภายในหลังการเย็บแผลอย่างถี่ถ้วน
ลดระยะเวลานัดตรวจผู้ป่วยหลังคลอดจาก สี่สิบห้า วันเหลือ สามสิบ วัน
รวมทั้งหากเกิดความผิดพลาดในการให้บริการในทุกกรณี
จะต้องมีการเยียวยาผู้ป่วยหรือญาติอย่างเร่งด่วนนะคุณ
ดูสิผ้าก๊อตมันค้างอยู่ที่ช่องคลอดของเธอ